มาพูดกันถึงเรื่องหมอลำสุดป๊อปท็อปนารากร
พูดชื่อปุ๊บกรูกันมาเลยใช่ไหม
คือก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบข่าวกันไปเขาประกาศแยกวงกันแล้วกับระเบียบวาธศิลป
แต่แล้วยังไงคุณผู้ชมเขาก็จากกันด้วยดี
ไม่ได้มีดราม่าอะไรนะจ๊ะอย่างที่หลายคนเป็นกังวล
คือตอนนี้ท็อปเองเขาออกมาเป็นศิลปินบินเดี่ยวไปเลย
รับงานโชว์บ้างเตรียมตัวเข้าห้องอัดเป็นนักร้องด้วย
ล่าสุดนี้นะท็อปนารากรเขาจะโคจรมาเจอกับไอ้เต้ายอง

จ้า บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าอะไร

ด้วยความว่าคนคุ้นเคยกันอยู่ด้วยกันมาตั้งนานนะฮะ
ซึ่งท็อปนารากรบอกว่าทุกครั้งที่ได้เห็นวงระเบียบวัฒนศิลป์ขึ้นโชว์ตามที่ต่างนะ
ตัวเองนึกนะนึกถึงบรรยากาศหลังเวทีผีน้องพ่อแม่
รวมไปถึงชุดหมอลำที่แบบว่าจัดเต็มระยิบระยับอยู่ด้วยกัน

แต่ถ้าถามว่าแล้วจะกลับมาร้องรำลิเกกับวงอีกหรือเปล่าล่ะ
ถ้าคิดถึงขนาดนี้ท็อปเองยังตอบไม่ได้นะ
เพราะว่าตอนนี้อยากจะทำหน้าที่ดูแลแม่ของตัวเองให้ดีที่สุด
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงน้องท็อปกันหน่อยกับน้องเต้ายองจ้า
ลาซ้อมมันสิก็มันเป็นแบบจั่งใดอะบ่เห็นหน้าอ้ายจั่งซี้
ไม่ต้องใจหายหรือไม่ต้องเสียใจครับ
ยังไงได้มีโอกาสได้เห็นผมร้องหมอลำอย่างแน่นอนครับ คุณผู้ชมอย่าง ที่พี่แจ็ค ถามเนาะ คือทอดอายบอคือทอดอายหลายหลายแต่เขาน่ารักนะ อืม โอ้แล้วเวลาอยู่ด้วยกันเขา น่ารักนะทองกับ เต้ายองอะ เนาะ อืม ค่ะ โอ้ย เออ เขามุ้งมิ้งไงอยู่บนเวที ก็เต้นคู่กัน แบบนี้คุณผู้ชมใช่ ค่ะ ใช่ รอ ติดตามผลงานไปแล้วกันแม้ว่าจะแยกย้ายกันไปยังไง เอฟ ซี ก็รักเหมือนเดิม ค่ะ